คุณผู้ชมฮะดูบรรยากาศเรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อยนะฮะ
ขณะที่ภาครัฐเองเริ่มมีการผ่อนคลาย
เรื่องของกิจกรรมและกิจการบางอย่างแล้ว
บรรยากาศท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ก็คึกคักหน่อยแล้วนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญมีประเพณีและวัฒนธรรมที่งดงาม

นี่ฮะประเพณีและวัฒนธรรมในการที่จะให้ประชาชน
พุทธศาสนิกชนได้มาใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิน
ที่วัดเจดีหลวงวรวิหารนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นงานประเพณีที่สำคัญของชาวเชียงใหม่
ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแล้วครับ
ก็ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชน
ก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมงานได้นะครับ
เพราะเชียงใหม่เองเขาก็เรียกว่าผ่อนคลายนะ
เรื่องของมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้า
ส่วนความกังวลเรื่องของโรคฝีดาดลิง

จะกระทบกับบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เชียงใหม่หรือเปล่านั้นนะครับ
ทางด้านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
นายพันลบแซ่จิลบอกว่าเร็วเกินไปหน่อย
ที่จะบอกว่าโรคฝีดาดลิงจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับ
โดยผู้ประกอบการยังไม่กังวลเรื่องของโรคฝีดาดลิงมากนัก
บอกว่าเอาโรคโควิดสิบเก้าให้มันผ่านก่อน
แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องดูนะว่าจะฟื้นตัวเรื่องของการท่องเที่ยวกันอย่างไรนะครับ
ส่วนหลายท่านถามว่าเอ๊ะเสาอินทขีนคืออะไรนี่
ผมคนเจียงใหม่เจ้าผมก็จะอธิบายให้ฟังเลยนะฮะ
เสาอินทะขีนตอนนี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดเจดีหลวงวรวิหาร
เป็นหลักเมืองนะคุณนะถือว่าเป็นเสาหลักเมือง
สมัยพ่อขุนเมงรายมหาราช
ท่านสร้างขึ้นสมัยที่สร้างเมืองเชียงใหม่

ทีนี้คนล้านนาคนเชียงใหม่ก็จะมีพิธีแบบนี้เป็นประจำ
ในการที่จะบูชาเสาอินทขีฬหรือว่าเสาหลักเมืองนะครับ
ก็เอาบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูกันสักหน่อยนะฮะ